คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกับบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงว่า
ถ้าเกิดว่าเราจะลงทุนเราจะเริ่มต้นหาข้อมูลหาความรู้อย่างไร
อันนี้ง่ายเบาสบายกับคนที่ต้องการจะเริ่มต้นลงทุน
มาทำความเข้าใจง่ายครับกับคุณชนุดการก่อกุลครับ

คุณชนุดสวัสดีครับ ครับขออนุญาตเรียกว่าคุณแนทนะครับ ครับคุณแนทครับเบื้องต้น สวัสดีครับ ได้ครับ
ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะลงทุนการหาข้อมูลในการลงทุนนั้นมีความสำคัญอย่างไรบ้าง
แล้วก็เราจะไปหาได้ยากน้อยยากหรือว่ามากน้อยแค่ไหนครับ
ครับผมเดี๋ยวต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าจริงๆแล้ว เรื่องการลงทุนกับความรู้นะครับ
เป็นสิ่ง ที่ขาดไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเหมือนเหมือนเราขับรถเนี่ยฮะ ครับอืม
การลงทุนไม่มีความรู้ก็เหมือนขับรถไม่มีใบขับขี่เลยนะ อันตรายมาก นะครับ ครับ
คือไม่ว่าเราอาจจะไปชนเขาหรือเขาอาจจะมาชนเราก่อนก็ได้
นะฮะดังนั้น การที่มีความรู้เนี่ยนะครับก็หนึ่งแล้วคือช่วยลดความเสี่ยง นะครับ
เริ่มเราเราเข้าใจมันได้เนี่ยเราก็สามารถลงลงมือแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่เราต้องการได้นะครับครับ อืม
แต่ทีนี้ปัญหาของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับคือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้ามาโดยไม่มีความรู้นะครับ
เพราะอาจจะเข้ากันมาตามๆกัน เห็นว่าเอ้ยมันง่ายหรือว่าเห็นใครก็ได้กำไรก็เลยก็เลยเข้ามานะ ครับอืม
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะขาดทุนกันนะครับ
ครับบางคนบอกว่าอยากลงทุนตามคนอื่นเห็นลงทุนแล้วอยากจะลงทุนบ้าง
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเราควรจะเริ่มหาความรู้ยังไงดีครับคุณนะครับ
ง่ายสุดเลยนะครับ ตอนนี้คือทุกวันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ตอนนี้การเข้าหาความรู้มันง่ายมากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นเมื่อก่อนต้องมีแค่พวกหนังสือใช่ไหมฮะที่ที่ต้องไปซื้อมาอ่าน
แต่เดี๋ยวนี้อยู่บ้านเนี่ยก็ก็เรียนรู้ได้แล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นผ่านช่องทางออนไลน์นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าจะเป็นสัมมนาออนไลน์ก็ได้นะฮะ
แล้วก็จะมีในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่เราสามารถเข้ามาค้นหาความรู้ได้ ซึ่งสะดวกสบายกว่าแต่ก่อนมากนะครับ
กับอีกหนึ่งทางเลือกเนี่ยก็จะเป็นในในด้านของการเข้าสัมมนานะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเลือกเจาะจงได้เลยว่าเราอยากมา มาโฟกัสด้านไหนนะครับ
ด้านการวิเคราะห์ด้านพื้นฐานด้านด้านเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยครับ
บางคนบอกว่าแหมการสัมมนาบางทีอาจจะน่าเบื่อแต่ว่าได้ความรู้อย่างแน่นอนใช่ไหมครับ
แต่ว่าทางด้านของหลักทรัพย์บัวหลวงเองมีช่องทางไหนบ้างที่ให้คุณผู้ชมที่เป็นนักลงทุนนั้นจะเข้าไปหาความรู้กับหลักทรัพย์บัวหลวงได้บ้างครับ
ครับก็ทางบัวหลวงเราเองนะครับจริงๆแล้วเราเน้นเรื่องการให้ความรู้กับนักลงทุนเลยนะครับนี่ นี่เป็นหนึ่งใน เป้าหมายหลักของเราเลยนะครับครับ
พอเราไปศึกษามาแล้วเนี่ยเราเห็นว่า คนส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยขาดทุนนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ ซึ่ง เราก็เลยเน้นตรงนี้นะครับซึ่งบัวหลวงเราเนี่ยมีการจัดสัมมนานะครับทุกๆเดือนอยู่แล้ว

นอกจากนั้นนะครับสำหรับบางท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือไม่สะดวกในการเดินทางเนี่ยเราก็มีช่องทางการเรียนรู้ออนไลน์ด้วยนะครับ
ก็คือเปิดบัญชีมาปุ๊บเนี่ยก็เข้าล็อกอินเข้ามานะครับ
ครับครับครับคุณแน็กครับตอนนี้อย่างที่เราทราบกันดีว่าในยุคตอนนี้
ยุคเป็นดอกเบี้ยเงินฝากค่อนข้างน้อยหลายคนกำลังสนใจเรื่องของการลงทุน
ในหุ้นในกองทุนเพิ่มมากขึ้นคุณแน็กจะฝากคุณผู้ชมอย่างไรบ้าง
ถ้าเกิดตอนนี้เป็นมือใหม่ครับต้องการจะเข้าไปลงทุนในตรงนี้
ทั้งทั้งหุ้นทั้งกองทุนเราควรจะเตรียมพร้อมตัวเองอย่างไรบ้างครับคุณ
นะครับ ครับก็อยากฝากไว้ว่าการลงทุนนะครับ มันต้องเริ่มแต่วันนี้นะครับ
เพราะว่านอกจากความรู้เนี่ยมันต้องใช้เวลาด้วย
ครับ นะครับนั้นคนที่เริ่มก่อนเนี่ยได้เปรียบแน่นอนนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่ายุคที่ดอกเบี้ยต่ำเนี่ย
มันก็ต้องหาวิธีเอาเงินไปวางไว้ที่ที่มันสร้างผลตอบแทนได้มากขึ้น
นะครับก็ให้เริ่มจากการนี่แหละฮะเอาง่ายๆก่อนเลยก็
เข้ามาปรึกษากับเราก็ได้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะฮะแล้วก็
สุดท้ายที่จะฝากไว้ก็คือว่า ในการลงทุนนะครับความรู้ยิ่งเยอะเนี่ย
ความเสี่ยงยิ่งต่ำนะครับดังนั้นก็ควรจะเริ่มเรียนรู้ก่อน
แล้วค่อยลงมือนะครับ เพราะถ้าลงมือก่อนนี่เสี่ยงแน่นอนนะครับอืม
ครับ ผมขออนุญาตถามแทนคุณผู้ชมที่อาจจะไม่มีความรู้เลย
คนคนหนึ่งอยากจะเข้าไปลงทุนแต่ว่าไม่มีความรู้มาก่อน
การเข้าไปเริ่มต้นศึกษายากไหมครับหรือว่าเราเริ่มได้อย่างแน่นอน
โอ้ง่ายมากเลยครับ สมัยนี้ง่ายมากนะครับ คือง่ายสุดคือเปิดพอร์ต
ถูกไหมครับพอร์ตที่เปิดฟรีอยู่แล้ว แล้วเมื่อมีพอร์ตปุ๊บเนี่
แล้วก็จะมีเครื่องมือนะครับมีแพลตฟอร์มต่างๆ ในการเรียนรู้ให้ครบ
อยู่แล้วนะครับ จริงๆเริ่มวันนี้เลยก็สบายมากนะครับ อ่าแล้วก็ช่องทาง
ในการหาความรู้นี่เยอะแยะมากมายรวมทั้งมีนักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญ
มีคำแนะนำทุกวันอยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้นะครับ
อยู่ที่ว่าเราอยากทำหรือเปล่านะครับถ้า ถ้าเราอยากลงทุนเนี่ยเราไม่ต้องรอนะครับ ครับ
เราเริ่มได้เลย ครับ วันนี้ขอบคุณคุณแน็กมากนะครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็เป็นการเริ่มต้นง่ายคุณผู้ชมณวันนี้มีคนถามเข้ามาว่าถ้าเกิดว่าเราจะเริ่มต้นลงทุน
จะต้องทำอย่างไรไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับลองไปปรึกษากันก่อนกับทางด้านของผู้เชี่ยวชาญ
นักวิเคราะห์แล้วก็ลองเข้าไปเสิร์ชข้อมูลในเว็บไซต์ก็มีเยอะแยะมากมาย
เริ่มต้นวันนี้เราต้องหวังผลยาวในการออมในอนาคตถ้าเกิดคุณผู้ชมนั้น
ต้องการจะมีเงินออมในการตอบแทนมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เรื่องของการลงทุนในหุ้น
หรือว่าในกองทุนนั้นก็สามารถที่จะให้ผลประโยชน์แล้วก็ตอบคำถามคุณผู้ชมได้
เพราะว่าปัจจุบันนี้อย่างที่เราทราบว่าเรื่องของดอกเบี้ยเงินออมเงินฝากนั้นค่อนข้างน้อยเหมือนกัน
แต่ว่าเราต้องประเมินความเสี่ยงว่าเราเองมีความพร้อมในการจะรองรับความเสี่ยงตรงนั้นมากน้อยแค่ไหนครับ
เราจะคุยกันแบบนี้ทุกวันนะครับในเปิดโลกเศรษฐกิจกับผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ